ส่วนวอเล็กบอลเนชั่นส์ลีกสนามที่สองเกมแรกนะครับ
ทีมไทยก็เอาชนะแคนาดาไปได้ซึ่งแน่นอนครับ
มันก็มีปัญหาในช่วงก่อนเกมเพราะว่ามีนักกีฬาหลายคนที่ตรวจโควิดไม่ผ่านนะครับ
เราก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อย่างไรก็ตามเนี่ย
แต่ฟอร์มเมื่อวานเนี่ยเล่นด้วยหัวใจแล้วก็ยุทธวิธีที่ออกมานะครับ
ก็ถือว่าสู้กับทางแคนาดาซึ่งขาดความแน่นอนไปด้วยครับ
ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ทีมไทยนั้นเอาชนะไปได้
โค้ชด่วนในศรีวัชระเมธากุลครับ

แต่เป็นเพราะว่าสู้ด้วยใจทำให้สามารถเก็บชัยได้
เพราะว่าร่างกายนักกีฬาถือเป็นเรื่องที่หนักมากที่ต้องบริหารแบบวันต่อวัน
ส่วนพรพันธ์เกิดปราศมือเซ็ตกัปตันทีมเปิดเผยว่าจริงแล้ว
สภาพร่างกายของทุกคนก็ต้องพัก
แต่ว่าพอสถานการณ์จริงเนี่ยไทยก็สามารถเอาชนะได้

มีสิบเอ็ดคะแนนตามหลังญี่ปุ่นที่ชนะห้า ห้านัดนะครับสิบสองแต้ม
ขณะที่อันดับโลกอยู่ที่สิบสี่ตามเดิม
แต่มีแต้มเพิ่มเป็นสองร้อยสิบสี่คะแนน
อีกหนึ่งช็อตที่ถูกพูดถึงในเกมนี้ครับ

เพื่ออธิบายว่าทำไมทีมไทยถึงได้คะแนนนี้

ตรงนี้อาจทำให้ทางกรรมการข้างสนามเข้าใจผิด

ทำเอาถูกใจแฟนวอเล็กบอลไม่น้อยเลยนะครับ
ส่วนทางฝั่งของพิมพิชยากกรำนะครับ
ผู้ทำแต้มสูงสุดในรายการนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด คะแนน

ยังขึ้นแท่นผู้เล่นที่ทำเกมลุกยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง

ส่วนบุ๋มบิ๋มนะครับรั้งอันดับสี่มีแปดสิบเจ็ดแต้ม
ส่วนสถิติการเสิร์ฟพิมพิชยาครับก็ขึ้นนำอันดับหนึ่งด้วยการทำไปเจ็ดคะแนน
โปรแกรมนัดต่อไปทีมไทยเจอโปแลนด์นะครับ
มิถุนายนเวลา สิบโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ